มาดูการเสวนาที่ไปเกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนกันบ้างนะครับ
นายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยก็บอกว่า
รับได้ครับถ้าเกิดว่าจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชน
แต่จะไม่ยอมให้มีตัวแทนของรัฐเข้าไปแทรกแซงครับ
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะก็เชื่อว่าตอนนี้
สื่อมวลชนยังถูกควบคุมโดยอำนาจรัฐครับ
สถาบันพระปกเกล้าจัดเสวนาในหัวข้อบทบาทสื่อมวลชนไทย
ในยุคเปลี่ยนผ่านประชาธิปไตยภายใต้กติกาใหม่
โดยนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์กล่าวนะครับว่า
หลายคนมีความรู้สึกว่าสื่อทำอะไรได้เยอะ
แต่แท้จริงแล้วสื่อก็ยังคงถูกควบคุมอยู่ทั้งอำนาจรัฐ

อยากให้สื่อเสนอกติกาทางเลือกให้กับสังคมเกิดความมั่นใจว่า
สื่อจะสามารถกำกับดูแลกันเองได้อย่างมีคุณภาพ
และลบล้างความเชื่อที่ว่าต้องเป็นขามร้ายถึงจะขายได้
เพราะมุมมองจากสังคมสะท้อนว่าสื่อกับนักการเมืองไม่แตกต่างกัน
ดังนั้นจึงต้องหาแนวทางที่จะทำให้สื่อนั้นสามารถกำกับดูแล
ตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
จำเป็นที่จะต้องมีความรู้
เกี่ยวกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
เพราะว่าการบอกเล่าเรื่องราวความจริงสู่สาธารณชน
มีผลต่อการตัดสินใจของประชาชน
แล้วก็สามารถที่จะชี้นำสังคมได้
ยืนยันว่าจุดยืนของสื่อคือการนำเสนอข่าว

อย่างไรก็ตามองค์กรสื่อต่างไม่ปฏิเสธเรื่องการมีกฎหมาย
แต่ว่าไม่ยอมครับให้มีตัวแทนของภาครัฐเข้าไป
เพราะว่าจะทำให้เกิดการแทรกแซงได้ง่าย
และที่ผ่านมาก็เคยเสนอร่างขององค์กรสื่อเข้าไป
แต่ว่าในทางปฏิบัติก็ไม่ได้หยิบยกขึ้นไปพิจารณา
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น
สิ่งที่ดีก็คือการตรวจสอบควบคุมกันเองครับ